พาคุณผู้ชมไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์หน้าหวาดเสียวเลยค่ะ
คือคุณป้าเขาพยายามจะเข้าไปช่วยอุ้มลูกหมา
แล้วเขาแบบมัวแต่สนใจกับสุนัขลูกสุนัขที่เขาอุ้มอยู่
ปรากฏว่าเงยขึ้นมาอีกทีเจอตะปูปักเข้าไปที่ศีรษะอย่างนี้
แล้วคือขยับตัวไม่ได้อะหน่วยกู้ภัยก็ต้องเร่งเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะ
คือมันเป็นตะปูที่ติดอยู่กับไม้อะยาวประมาณห้านิ้ว
ปักลักษณะนี้นานอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมงอะคุณ
ในที่สุดกู้ภัยก็สามารถนำตัวออกมาแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลได้นะคะ
นี่แหละเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าใครเห็นก็หวาดเสียวอะ
เจ็บหัวขึ้นมาทันทีเลยนะคะเป็นนางนิชนันโคงาม
อายุห้าสิบเก้าปีเขาถูกตะปูยาวประมาณห้านิ้ว
ฝังลึกเข้าไปในศีรษะเลยค่ะทนทรมานอยู่นานเกือบสองชั่วโมง
จะเป็นลมอะนี่อยู่ภายในบ้านของตัวเองในตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
หลังจากที่เธอเนี่ยก้มไปเพื่อไปอุ้มลูกสุนัขที่อยู่ใต้ท้องรถจะพาไปหาหมอ
จังหวะที่เงยหน้าขึ้นมาเนี่ยแหละค่ะศีรษะไปถูกไม้ค้ำยันที่มีตะปูเบอร์สี่โผล่ออกมา
เสียบเขาอย่างจังไม่สามารถขยับตัวได้เพราะกลัวเจ็บ
แต่ก็ร้องลั่นเสียงดังนะคะเรียกให้สามีมาช่วย
ทางเจ้าหน้าที่มูลนิธิมังกรธรรมรสมีก็ได้รับแจ้งเหตุ
จึงได้นำอุปกรณ์ปฐมพยาบาลและเครื่องตัดถ่างมาให้การช่วยเหลือค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาใช้วิธีอย่างนี้นะคะต้องตัดไม้เป็นท่อนสั้น
แล้วก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบูรพา
เพื่อให้แพทย์เอาตะปูออกจากศีรษะอย่างเร่งด่วน

คือทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะมาดึงออกเองไม่ได้นะ

นางนิชนันก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังค่ะบอกว่า
นี่นี่ตะปูเจ้ากรรมเนี่ยนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเธอไปอุ้มลูกสุนัขที่นอนเล่นอยู่ใต้ท้องรถ
จะไปหาสัตวแพทย์

ศีรษะดันไปถูกไม้ค้ำยันที่มีตะปูคาอยู่

ถ้ายืนก้มหน้านานเกือบสองชั่วโมง

กู้ภัยเข้าช่วยและพาไปพบแพทย์
ใช้วิธีฉีดยาชาและดึงตะปูออก
พบว่าถูกตะปูเสียบลึกประมาณสามเซนติเมตร
นี่นะคะฟังเสียงของผู้บาดเจ็บกันหน่อยค่ะ
ไม่ออก จะเสียบเข้าไปตรงนี้ประมาณลงนี้แบบนี้ก้มมันก็จะเสียบขึ้นมาเลย
อืม เสียงมันส่วนเข้าไปข้างบน อืม

ทำได้อยู่ก็เอายาไปกินด้วย

ใช่ เพราะว่าหมอนัดไว้ ใช่
อีกประเด็นวิ่งมาอยู่ใต้นี้ ก้มจะหยิบเรียกมัน อืม
พอดีเสียบเขาก่อน อืม นะ
คนเราดวงเคราะห์จริงอะนะคะแต่ยังดีที่ไม่เป็นอะไรมาก
นายวรพันธ์ทิตรพพันธ์เจ้าหน้าที่มูลนิธิมังกรธรรมรัศมี
เป็นคนเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเนี่ยบอกว่าวินาทีแรกที่เห็นเนี่ยก็ตกใจ
ไม่คิดว่าตะปูจะเจาะศีรษะลึกนะคะทำให้คนเจ็บต้องยืนทนรอนานค่ะ
หลังจากรับแจ้งเหตุก็รีบเข้าให้การช่วยเหลือ
นำเครื่องตัดทางมาตัดไม้เป็นท่อนเล็กเพื่อจะได้สะดวก
ต่อการพาไปพบแพทย์และปฐมพยาบาลค่ะ
แล้วก็สามารถนำตะปูออกได้สำเร็จ
เหตุการณ์นี้ก็แน่นอนว่าเตือนภัยกันนะคะ
เป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมระมัดระวังตัวหน่อย
ทางที่ดีสำรวจสิ่งรอบตัวโดยเฉพาะของในบ้านเราเนี่ย
ถ้าพบจุดไหนที่อาจจะเป็นอันตรายอย่าปล่อยให้เป็นแบบนี้นะ

ใครจะไปคิดว่าตะปูไม้ค้ำยันมันก็อยู่ของมัน
วันหนึ่งมันจะมาเจอกับหัวเราเข้าใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของตะปูที่มันอยู่ตามไม้ต่างเนี่ยนะคะ

เพราะว่าบางทีเราเดินไปแล้วเผลอไปเหยียบ
อันนี้ก็บาดทะยัก บาดทะยักใช่น่ากลัวมากค่ะ